คราวของนางงามคนสวยอิงฟ้าวราหะกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าโปรเจกต์หนังที่เล่นกับพีพีเหมือนจะต้องพับไว้ก่อนหรือยังไงอะ
เจ้าตัวก็เผยผ่านสื่อมวลชนไว้วันก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เข้าใจได้
ในเรื่องของจังหวะเวลาของนักแสดงแต่ละคนเนาะแล้วก็ความพร้อมหลายอย่าง
ก็ยืนยันกับเอฟซีตรงนี้นะคะว่างานนี้ยังไม่หายไปไหน
เจอกันเวิร์คชอปกันคุยกันน่ารักดีค่ะลุ้นละกัน
ปลายปีนี้อาจจะได้เปิดกล้องพิสูจน์ฝีมือค่ะ

อาจจะเป็นสิ้นปีนี้หรือว่าเป็นต้นปีหน้า
เราก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะ สะดวกถ่ายช่วง อืม ส่วนตัวพี่ฟ้ามีโอกาสได้คุยกับน้องพีไหมคะแบบเรื่องตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เรื่องคิวเรื่องเวลาด้วยใช่ไหม คือจริงๆเข้าใจเขานะ
ที่เราเวิร์กช็อปด้วยกันเราก็เห็นถึงความพยายามของเขาอะไรเงี้ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าตั้งใจแล้วก็ทุ่มทุนเหมือนกันแต่ว่าเรา
เข้าใจว่าความพร้อมของคนเรามันหลายอย่าง
ในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากๆจริงๆหลายๆอย่าง
ก็อาจจะมีการคุยกันว่าเรื่องนี้พร้อมเรื่องนี้ไม่พร้อมอะไร
ส่วนตัวเราก็คือเราด้วยตัวละครเรา
มันไม่ได้มีอะไรต้องแบบปรับมากมายอยู่แล้ว

ก็ สามารถรอได้
ที่สวยออร่ามากคุณผู้ชมค่ะแน่นอนแม้จะเบรกคิวงานถ่ายหนังไป
แต่ว่างานอื่นไหลมาไม่หยุดเลยจ้ะแม่
เดี๋ยวจะไปทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาด้วยนะ
แล้วก็ยังมีบิ๊กโปรเจกต์นี้ด้วยค่ะก็ทำให้อิงฟ้าเนี่ยต้องตัดสินใจ
ไม่ได้ไปร่วมงานกับสปอนเซอร์ที่เทศกาลหนังเมืองคานในช่วงเดือนหน้า

แต่ก็ต้องบอกเลยว่างานที่วิ่งเข้าหาสาวคนนี้แต่ละงานปังทั้งนั้น

เออสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ขอนอกเรื่องนิดนึงดิฉันเห็นสาวสวยจากเวทีมิสแกน
อยากกินน้ำพริกนางงามเลยเออนะคะ